พาคุณผู้ชมไปเปิดพิษดารกันหน่อย

เพราะว่าเขาเป็นสายกินของแปลก
การกินของเขาครั้งล่าสุดเป็นแบบไหน

คุณผู้ชมอยากเห็นคลิปแล้วเนาะเอาเป็นยังไงคะ

ยิบยุบยับ ไปหมดเลย แต่ปลาช่อนของเขาเอาไปจิ้มมดแดง
ให้มันเกิดรสเปรี้ยวขึ้นมา
มดแดงมันปัสสาวะใส่
เขาบอกว่าการมดแดงปัสสาวะใส่

อันนี้ดิฉันเป็นคนอีสานดิฉันทราบนะคะ
แต่จริงมันไม่สุกมันแค่เปลี่ยนสี

ไม่เคยแค่รู้เฉย
ว่าเขามีการรับประทานกันแบบนี้

คือมดแดงเป็นเป็นไม่ตายเนอะแบบ

คลิปนี้ค่ะถูกแชร์ในติ๊กต๊อกสิบเก้าชั่วโมง
คนดูปลาไปหกล้านสามแสนคุณค่ะ

บางคนเขาบอกเป็นห่วงกินปลาดิบ

เขาบอกว่าพี่คนนี้ดังมากโดยเฉพาะการกินของแปลก
ไม่ใช่คลิปนี้คลิปเดียวที่ยอดวิวเป็นล้าน

คุณเนี่ยอุปทานเนี่ยดิฉันคันจริงนะเนี่ย